ที่จังหวัดกระบี่นั้นฝนตกนะคะทำให้ถนนลื่น
แล้วก็เลยเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพุ่งชนฟุตบาท
ซึ่งแม่ค้าเนี่ยเขากำลังเก็บร้านหมูปิ้ง
แต่ว่าเหตุนี้โชคดีที่ไม่มีคนบาดเจ็บนะคะ
ส่วนที่จังหวัดชนบุรีเกิดเหตุเจ็ตสกีระเบิดไฟลุกไหม้
มีครูฝึกได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งคนนะคะ
สาเหตุก็น่าจะเกิดจากมีน้ำมันรั่วลงในเครื่อง

เกิดเหตุเจสสกีระเบิดชิ้นส่วนกระจายมีไฟลุกไหม้
ระหว่างมีการฝึกอบรมการประถมพยาบาลเบื้องต้นทางน้ำ
ที่ริมหาดบางแสนอำเภอเมืองชนบุรี
เจ้าหน้าที่เร่งช่วยนายสุเทพจารุวรรักษ์อายุ สี่สิบหก ปี
สมาชิกเครือข่ายชมรมกู้ชีพทางทะเลฉลามขาว
และเป็นครูฝึกให้กับโครงการหลังได้รับบาดเจ็บ
เหตุนี้เกิดขึ้นหลังเจ้าหน้าที่นำเจสสกีขึ้นเทลเลอร์
แต่นายสุเทพได้เดินตรวจดูความเรียบร้อย
จู่เกิดระเบิดดังสนั่นวันไหวทำให้นายสุเทพได้รับบาดเจ็บ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรำเกิดอุบัติเหตุ
รถกระบะพุ่งชนชื่อป้ายอบตนางรอง
ลุเข้าไปจอดในเขตของอบตในสภาพพังยับเยิน
ในรถพบผู้บาดเจ็บสองคนทั้งคู่เป็นสามีภรรยากัน
สอบถามนายอนันต์กรานวงอายุเจ็ดสิบเก้าปี
คนขับบอกว่าระหว่างขับรถกลับบ้านมีรถสิบล้อไม่ทราบทะเบียน
แซงมาแล้วเบียดทำให้ตกใจจึงหักหลบ
แต่เสียหลักพุ่งลงข้างทางกระทั่งไปชนกับป้ายของอบตดังกล่าว
โชคดีที่จุดที่พุ่งชนเป็นอิดบล็อกไม่มีคานเหล็กหรือปูน
ซึ่งอาจจะได้รับอันตรายมากกว่านี้
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถบรรทุกพุ่งชนเข้าไปในร้านหมูปิ้ง
ชนโต๊ะหินอ่อนแตกระจายเต็มพื้นที่ส่วนคนขับรถบรรทุกคือ
นายธีรพัฒน์อินทวงอายุสามสิบสามปียืนรอให้กันกับตำรวจ
ตอนเกิดเหตุเป็นช่วงที่แม่ค้าหมูปิ้งกำลังปิดร้าน
ช่วยกันเก็บของที่ตั้งบนโต๊ะหินอ่อนจังหวะที่เก็บของเสร็จไม่เกินสองนาที
ปรากฏว่ารถบรรทุกคันดังกล่าวเกิดเสียหลักพุ่งเข้ามาในร้าน
ก่อนถลายไปชนกับป้ายบอกทางของจังหวัดจนเสียหายโชคดีไม่มีคนบาดเจ็บ
สอบถามคนขับเล่าว่าช่วงเกิดเหตุขับรถมุ่งหน้าไปจังหวัดรัง
แต่มาถึงที่เกิดเหตุซึ่งจุดที่ชนเป็นสี่แยกมีสัญญาณไฟ
ช่วงนั้นมีฝนตกลงมาจึงแตะเบรกแต่เกิดเสียหลักทันที
หลังเกิดเหตุแขวงทางหลวงกระบี่นำรถเคลนมายกป้ายบอกทาง
ซึ่งเป็นป้ายขนาดใหญ่คร่อมถนนออกเพราะฐานเสาของป้ายเสียหายจากการชน
และป้องกันการถล่มลงมาส่วนค่าความเสียหายจะดำเนินการกับคนขับรถบรรทุกต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน